ส่วนลึกผมผมชอบคุณจตุพรอันนี้คือคือคือสิ่งที่ผมคิดเนี่ยนะครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ชอบอีกหลายคนในที่เป็นแก่นำม็อบ
ในขณะเดียวกันคุณจตุพรไม่ชอบพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ก็
ผมเข้าใจได้แต่ผมชอบไงฮะมันเป็นเรื่องปกติ ไอ้โดยส่วนตัวนี่ผม
พี่ไม่ชอบแต่ว่าคุณธนกรเขาชอบของเขา
ใช่แต่ว่ากระบวนการเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเนี่ยว่าวันนี้
มันยังไงมันคือสิ่งที่คุณจตุพรคิด
ก็เป็นสิ่งที่ท่านคิดแต่ว่าสิ่งที่ผมคิด
ถ้าเป็นไปผมก็มองอีกแบบผมไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
ไม่ได้ก้าวล่วงท่านถูกไหมครับวันนี้ผมถึงบอกไงว่า
พลเอกประยุทธ์ก็ทำอะไรให้กับประเทศเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ที่ผ่านมาท่านก็มาจากการเลือกตั้ง

ผมคิดว่าพักเพื่อไทยเนี่ยสืบทอดอำนาจ
ครอบครัวชัดเจนที่สุดมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไป
ถูกไหมฮะอันนี้ไม่ได้พูดถึงพี่จตุพรนะ
ผมพูดถึงพักเพื่อไทยจากคนที่อยู่
แตกวงไปคุณธนกรเดี๋ยวเขาไม่มีโอกาสมาชี้แจงตรงนี้

แต่พลเอกประยุทธ์มาจากการเลือกตั้งปี
สองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือคือเรื่องที่มันผ่าน
ผมไม่อยากไปย้อนเดี๋ยวมันจะพูดกันยาว

ผมเข้าใจการเคลื่อนไหวของของคุณจตุพร

เขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวไม่ได้กดดันศาล

แต่หลายกลุ่มกดดันสารแน่นอน

เรา ทั้งทั้งที่ผมก็ยังไม่รู้
ถูกไหมฮะแต่เราเรายอมรับกระบวนการยุติธรรมได้ไหม

ผมก็มองแค่นั้นเองส่วนการเลือกตั้งไอ้ที่จะถึงต่อไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องกัน
คตแต่ผมมีความเชื่อมั่นของผมว่ามันมีการเลือกตั้งอย่างแน่นอนก็เท่านั้นเองครับ

ระวังนะวุ่นวายมากเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้เลือกตั้งเนี่ยคุณธนกร มองมองยังไงฮะ

วุฒิท่านก็เป็นคนอย่างนั้นเวลาให้สัมภาษณ์สื่อ
ท่านก็บางทีก็พูดไปผมเข้าใจ
ก็ไม่ได้โทษใครหรอกฮะแต่ว่าบางทีถามว่ามันการพูดเนี่ยมันจะเหมาะสมหรือไม่
ประชาชนก็ตัดสินใจเองอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย
ยังไงประเทศมันก็มันก็มันมาจากระบอบประชาธิปไตย
ยังไงมันก็ต้องไปจุดนั้นถูกไหมฮะ
ส่วนอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่อาจอย่างรู้ได้
แต่ผมมีความมั่นใจของผมว่าที่ผ่านมาเนี่ย
จะคิดยังไงผมผมผมรับได้แต่ความรู้สึกผม
ผมผมมองแค่นี้แล้วเรื่องการทุจริตท่านก็ไม่มีถูกไหมครับ
ส่วนท่านจะทำงานถูกใจคนกลุ่มหนึ่งไม่ถูก
เป็นเรื่องปกติที่สังคมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
คุณธนกรไปเป็นโคศกรัฐบาลอยู่ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์มาหนึ่งปี
คุณธนกรบอกไม่ใช่แค่ชอบนะคือคือรักเลยนะ
อย่างผมผมพูดในตรงนี้ก็ได้ผมเจอท่านบ่อย

ผมก็มีความรู้สึกว่าท่านก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศมากมาย
ท่านก็ไม่ได้เป็นคนไม่มีทรยศคดโกงประเทศแน่นอน
ผมก็ชอบตรงนี้ไงและท่านก็ยึดมั่นในระบอบพระมหากษัตริย์ ครับ
แล้วผมก็เลยผมผมก็รักท่านตรงนี้เท่านั้นเอง ส่วนอย่างอื่นที่คนอื่นอาจจะมองว่าท่านทำงานไม่เก่งอะไรก็ตามที่ก็แล้วแต่มุมมองแต่ มุมมองของผมก็คือผมคิดว่าท่านก็เป็นนักบริหาร ไม่งั้นอืม อืมครับ
รงสร้างพื้นฐานอะไรมากมายเนี่ยมันก็เกิดไม่ได้หรอก
ไม่ใช่มาพูดอย่างนี้แล้วบอกว่าอันนี้คือค่าการประจำทำไม่ใช่
ผ่านมาคนอาจจะมองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ฟังใครเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เลยผมอยู่ใกล้ชิดกับท่านในช่วงเวลาปีหนึ่งเนี่ย
ครับฟังข้าราชการฟังที่ปรึกษามีทีมแม้แต่ตัวผมตัวเล็กเล็กเนี่ย
ครับคุณ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผมจะให้ความเห็นได้เลยท่านก็รับฟัง